พอพูดถึงเรื่องของฟุตบอลไทยหลายคนก็แหมถ้าถามถึงชื่อของผู้ชายคนนี้ไม่รู้
ลืมกันไปแล้วหรือยัง ยังไม่ลืมหรอกทุกคนจำได้คุณวรวีมะกุดี
ครับก็ได้พูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยด้วยเพราะว่าเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อน
ก็ออกมาเปิดใจกับทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีช่อง สิบสอง นะครับขอขอไปครับช่อง สามสิบสอง ครับ
ได้เปิดใจว่าตอนนี้เนี่ยนะก็ทุ่มเทเต็มที่แหละกันในการลงสมัครรับเลือกตั้งกับพรรคประชาชาติครับ
ก็คือจะไป เล่นการเมืองแล้วไม่มายุ่งเกี่ยวกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้ว

แล้วก็นอกจากนี้นะครับคุณวรวียังเปิดเผยถึงนโยบายสำคัญ
ถ้าหากว่าได้เป็นสอสอแล้วเนี่ย
ก็พูดถึงเรื่องของสมาคมกีฬาว่าจะต้องมีอาวุธที่ครบมือ
นั่นคือจะต้องมีศูนย์ฝึกกีฬาจำเพาะในแต่ละชนิด
แล้วก็จะท่องเข้าถึงทุกคนได้เพื่อสร้างกีฬาให้แข็งแกร่ง
ซึ่งเขาเองในฐานะที่เคยเป็นบุคคลในวงการกีฬามาก่อน
มั่นใจว่ากีฬาไทยจะสามารถพัฒนาให้ทัดเทียมกับระดับโลกได้นั่นเองนะครับ ค่ะ

อยู่ในวงการกีฬามาเรารู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย
เราก็เลยเขียนไว้ในเรื่องของ ในในในนโยบายที่ของพรรคการเมือง
ที่เราคิดว่าเออเป็นพรรคที่ให้ความสำคัญในเรื่องของกีฬา
แล้วเรื่องของสมาคมกีฬาย้อนกลับไปนิดนึงที่ว่า
สมาคมกีฬาเนี่ยจะต้องไปสู้รบตบมือกับนานาชาติอะไรต่างๆเนี่ย

อาวุธพื้นฐานเนี่ยครบมือเนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปสู้กับใครเขาได้
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเลย
และนอกจากนี้คุณวิรวิทย์ยังได้ถามคำถามสำคัญ
ซึ่งคุณวรวีมะกุดีเขาก็บอกนะคะว่า
ก็แน่นอนล่ะมีประสบการณ์เคยนำเข้าโค้ดมาเยอะ
สุดท้ายคนไทยก็ตอบโจทย์สุดว่างั้นเถอะ

พ้นโทษแบนเกี่ยวกับวงการฟุตบอลก็บอกว่าคงไม่กลับมาแล้วแหละ
จากว่าที่ผ่านมาก็เคยผ่านช่วงเวลาที่เคยฝ่ายฝันเอาไว้แล้วก็คือการพาทีมเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ให้ได้
แต่บอกว่ามั่นใจนะว่าบุคลากรยุคใหม่มีความรู้ความสามารถที่จะทำหน้าที่อีกหลาย

เราก็เลยยังคิดเอ๊ะเราคิดว่าถ้างั้นมันก็หมด
จุดที่เราต้องการที่จะสร้างความสำเร็จไปแล้ว
ซึ่งทุกคนบอกว่ามันเป็นความฝันเป็นอะไร
แต่ว่าตอนนั้นเราหวังแล้วว่าเราทำได้

ก็เลยถ้าถามว่าอยากจะกลับมาไหม
แล้วก็ ตอบลำบาก
คือถ้าถามตรงๆก็ไม่อยากกลับมาแล้ว
มาดูกันที่ชัดเจนแล้วล่ะ

ก็ออกมาชัดเจนว่าคงไม่กลับมาแล้วล่ะ